ขอต้อนรับศักราชใหม่ด้วยการออนทัวร์ไปค้นหาที่มา
และเรื่องราวของเมนูเส้นนานาชาติในประเทศไทย
กับรสชาติต้มยำเผ็ดแซ่บปราบเซียน
ต่อด้วยลักซาเมนูเส้นพื้นเมืองและ
นิยมต้นตำรับแท้จากสิงคโปร์

ที่รวมสามสุดยอดราเมนสูตรต้นตำรับมาไว้ที่นี่

วันอาทิตย์ที่ สาม มกราคมเวลาเที่ยงตรง